และคุณรันมาค่ะก็ร้องไปแล้วหนึ่งเพลง
นะฮะมีเงินในกระเป๋าแล้วสามพันบาทแล้วต่อจากนี้มาดูกันว่าคุณรันมานะคะ
จะทำไปได้อีกกี่เพลง ใช่แล้วนะครับตั้งใจให้ดีนะครับ
มาฟังอินโทรกันต่อเลยนะครับเพลงที่สองนะครับมูลค่าหกพันบาทนะครับ
อินโทรเพลง มาเลยครับ
มูลค่าสามพันบาทนี่ล่ะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โห

คิดว่าอินโทรเพลงยาวแบบนี้แล้วมีดนตรีหลายอย่างหลายท่อนแบบนี้

สี่

ชีวิตเราผูกพันอยู่กับงานศพเนี่ยนะ ล้ำมาก

น่าใช้ตัวช่วยเหมือนกันแล้วเนี่ย ตัวช่วยมีอย่าง

ก็ได้ ตัวช่วยมีอะไรบ้างนะ ช่วยเถอะเพราะเพลงเนี่ยมันร้องอย่างนี้ ครั้งหนึ่งหน้า
สุรนา รี ใช่ไหม มีกอง มีกองตีอย่างนี้ เออ ใช่ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ โอ้ยนี่ ร้องเพลง ดีอะ แล้วตอนที่กรีดยางไม่ชวนไปร้องด้วยไหมล่ะให้ใช้อยู่ตะกรีดยางกรีดยางเลย เดี๋ยวพาไปกรีด
ช่วยคุณรันมาบอกไกด์เป็นในๆว่าเพลงนี้คือเพลงที่คุณขุนแผนร้องอยู่ เหรอฮะ ใช่ แล้วถ้าผิดล่ะ เตะก้านคอเลย ไม่ได้ไม่ได้ผมเป็นคนนี้นะ ไม่ต้องยกสูงยกนิดเดียวก็ถึงก้านคอคุณขุนแผน ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่าอย่างที่คุณขุนแผนบอกนะครับ

คุณรันมาครับเพลงที่สองนี้มูลค่าหกพันบาท
คุณรันมา จะเล่นหรือจะหยุดครับ

เล่น

แล้วก็มาถึงช่วงสำคัญ

แผ่นป้ายเลือกใช้ได้ตลอดการแข่งขัน

ถ้าเปิดมาปุ้งข้ามเพลงนี้ไปเลยก็ รับไปเลย
หกพันหรือจะเก็บเอาไว้เผื่อไว้ใช้เพลงลึก

ถ้าร้องผิดนะครับ

ผมกลัวช่วงไหม้ กลัวเนี่ย

ใหญ่กว่าหน้าผม
ตอนนี้คุณรันมานะคะได้ตัดสินใจแล้วนะคะ
คิดว่ายังไงคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นเกมเลยค่ะ
เอาละครับมาดูกันนะครับคุณระนาพร้อมไหมครับ

เพลงที่สองมูลค่าหกพันบาทครับ
ที่พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลงมาครับ โชคดีค่ะ พระคุณผู ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ยัง้
ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา
เอาเนื้อด้วยนะเอาเนื้อด้วยนะ
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไปอุ่นการุณจากแฟนเพลง
ผมแสนชื่นใจ หายวางเวงเมื่อแฟนเพลงให้ กำลังใจ
น้ำใจไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ป่านีรังรา
ผมขอ ฝากน้ำยอดรักเอาไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้ เรื่อย
อยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังฝ่าใคร
คุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่
ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา
เพิ่งได้ยินคุณรันมาร้องเสียงที่เป็นผู้ชาย
ดูแมนนะดูแมนเป็นเสียงอ๋อเสียงดีเลยอะเสียงผู้ชายก็ได้เนี่ย ไม่ค่อยเท่า

ค่อยเต็มที่ เอามีฮามีฮาเดี๋ยวเดี๋ยวมีฮา อย่าให้แกยืนมากเดี๋ยวแกล้ม ลงไป ผมก็บอกแล้วว่าได้สองอย่าง ก็เสียงผู้หญิงก็เสียงผู้ชายไง อะไรอะ อ๋อ อันนี้

คนเปิดเพลงนี้เข้าใจเปิดให้เข้ากับผิวหนังเราจริง
คือจะคัดสรรแต่เพลงของผู้ที่เสียชีวิต

เขาเรียกว่าได้ร้องเพลงของนักร้องอมตะนิรันดร์กาล

ก็รุ้นกันไปด้วยนะครับว่าคุณรันม่านะครับวันนี้จะผ่านไปได้หรือไม่
สำหรับเพลงที่สองมูลค่า หกพัน บาทนะครับ
คุณรันมาร้อง ได้หรือว่าร้องผิดครับ

เอาล่ะถ้าร้องได้ในเพลงที่สองแบบนี้ค่ะ
คุณป๋า คุณป๋า อย่าไปมั่นใจเท่าไหร่นะหญิงก็ได้ชายก็ได้นะ